ทุกผู้ชมครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามีเหตุเพลิงไหม้บ้านหลังหนึ่งนะครับ
ย่านบางบอนนะฮะทำให้นักศึกษานุ่มเป็นนักศึกษาปริญญาโทคนหนึ่ง
ต้องเสียชีวิตอยู่ที่บ้านนะครับ
เจ้าหน้าที่หลังจากได้รับแจ้งเหตุนะครับนี่ฮะ บ้านหลังนี้ครับ
จะเห็นว่าลุกไหม้อยู่ชั้นบนของบ้านเลย ข้างบนมีห้องนอนอยู่นะครับ ค่ะ
แล้วก็มีหนุ่มนักศึกษาปริญญาโทอยู่คนหนึ่งนะครับ
บ้านนี้อยู่ในหมู่บ้านรางไผ่ซอยบางบอนสามย่านบางบอนนะครับ
กรุงเทพเนี่ยนะฮะเจ้าหน้าที่ใช้เวลาสามสิบนาทีสกัดเพลิงแล้วก็ควบคุมเพลิง
ที่ห้องนอนชั้นสาม มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพคือนายอิทธิพบจารุจินดาอายุสามสิบปี
เป็นนักศึกษาปริญญาโทของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
สภาพศพนี้ก็ไหม้เกรียมหมดแล้วนะครับตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปถึง
เพื่อนบ้านบอกว่าเมื่อช่วงแปดโมงเช้าตอนนั้นเขาอยู่ในบ้าน
บ้านหลังติดกับหลังเกิดเหตุเห็นกลุ่มควันลอยออกมาจากชั้น
ของบ้านหลังเกิดเหตุแล้วไฟก็ลุกไหม้อย่างรุนแรง
เขาก็เลยปีนกำแพงข้ามมายังบ้านที่เกิดเหตุเพื่อช่วยดับไฟ
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่นะตอนนั้นก็คิดว่าต้องมีคนติดในบ้านแน่
ปรากฏว่าพอมาถึงบ้านล็อก ก็พยายามทุบกระจก
เพื่อจะเข้าไปช่วยเหลือคนข้างในนะฮะตัวของเพื่อนบ้านเนี่ยบาดเจ็บนะ
ถูกกระจกบาดต้องเย็บไปหกเข็มแต่สุดท้ายแล้วไม่สามารถเข้าไปช่วยได้ทัน
นะครับในบ้านเนี่ยมีอยู่คนหนึ่งที่อยู่ชั้นสามคือนายอิทธิพบ
ผมก็วิ่งเข้ามาเปิดประตูใหญ่นู่น ให้คนเข้ามา
แล้วก็ผมหาทางเข้ามาขึ้นมาบนนี่ ผมไปหาเหล็กหาอะไรมาทุบประตู
ได้สังแรงมาก็มาทุบ เจอแผลนี้
เข้ามาขึ้นมาชั้นสอง ไฟยังลงไม่ถึงมันอยู่ข้างบนนี่
คือที่บ้านล็อกก็เพราะว่าบ้านหลังนี้เขาอยู่กันหลายคน
อยู่กันห้าคนนะฮะนอกจากนายอิทธิพบผู้ตายแล้ว
ก็มีพ่อกับแม่ของนายอิทธิพบแล้วก็มีหลานกับหลานสะพ้าย
ช่วงเช้าพ่อของนายอิทธิพบออกไปส่งแม่ทำงานที่ธนาคาร
ส่วนนายอิทธิพบนอนหลับอยู่ในบ้านคนเดียวในห้องนอนชั้นสาม
พ่อกับแม่เชื่อว่าช่วงเกิดเหตุลูกชายนอกจากหลับแล้ว
ควันเข้ามาเยอะแล้วคงจะสูดดมควันไฟเข้าไป
แบบไม่รู้สึกตัวด้วยอาจจะสลบไปเลยแล้วก็ถูกไฟคลอกเสียชีวิต
แม่บอกว่าไม่คิดว่าลูกชายต้องมาเสียชีวิตแบบนี้
เมื่อคืนยังช่วยกันทำอาหารไปขายกันอยู่เลยนะครับ
ก็ไม่มีอะไรที่เป็นรางร้ายเลยนะครับ
ผมคิดว่าเขาหลับเพราะเขาจะเป็นคนนอนดึกครับ
เพราะว่าเขาจะคุยกับแฟนเขาก่อน
เพราะแฟนเขาอยู่เมืองนอกเป็นเวลากลางวัน
เขาบางทีก็คุยจนจะมาหลับเอาใกล้เช้าอะครับ
แล้วก็ช่วงช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่เขาหลับ
ปกติเขาจะตื่นประมาณ สามสี่ โมง
หลังจากที่ผมกลับจากส่งภรรยา
ก็จะมาทานข้าวด้วยกันอะไรอย่างนี้ครับ
ผมคิดว่าไฟฟ้ารัดวงจรแน่
เพราะว่าตัวผมเองผมเคยมาเดินเดินดู
ผมก็รู้สึกว่า มันมันน่ากลัวไฟไหม้เหมือนกัน
และยิ่งเราดูข่าวแบบพัดลมไฟไหม้อะไรอย่างเงี้ยครับผม

น่าจะเกิดจากในห้องน้ำที่เป็นตู้เย็นครับ
เพื่อนทราบข่าวก็ มากันนะฮะ

เพราะว่าปกติแล้วเพื่อนก็เป็นคนที่ร่าเริง

สุดท้ายแล้วไม่คาดคิดว่าจะมาเสียชีวิตในวันนี้
เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นช็อกเหมือนกันไม่คิดว่ามันจะ เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น
เป็นคนมีความคิด อะไรอย่างเงี้ยครับไอ้เรื่องเรื่องคิดสั้นเนี่ยมันไม่น่าใช่
ก็ตกใจใช่ครับตกใจผมผมก็รู้ข่าวนี้ผมก็รีบรีบมาเลย
ว่ามันมันเป็นยังไงเป็นห่วงพ่อด้วยครับ
อืม ก็หวังว่าเขาก็ คง ไปดีแล้วล่ะเนาะ
หรือไม่ก็อยู่แถวนี้แหละ เพราะเขาเป็นคนขี้เล่น
เบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะเป็นไฟฟ้ารัดวงจร
เพราะว่าในห้องของผู้ตายเนี่ยคือนายอิทธิพบเนี่ยตอนนี้อายุก็สามสิบ
เขาเคยทำงานธนาคารนะครับแล้วก็ลาออกมาก็ศึกษาปริญญาโท
ทีนี้ในห้องเนี่ยเขาจะมีอุปกรณ์หลายอย่างที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบพบนะ
ทั้งเรื่องของปลั๊กพ่วงที่มีทั้งตู้เย็น ทีวีนะครับ น้ำร้อนก็มี
น้ำร้อนหรือว่าโทรศัพท์มือถือที่ชาร์จต่าง
คาดว่าที่ตู้เย็นมันมีร่องรอยอยู่ของเขม่าวควันไฟ
อาจจะเป็นจุดที่ไฟช็อต
เพราะว่าปลั๊กพ่วงตัวนึงเนี่ยโอ้โหเขาใช้เสียบไว้หลายอย่าง

แล้วก็อย่างที่คุณพ่อของผู้ตายบอกว่าเขาก็ไม่ได้เปิดแอร์
ก็มักจะเปิดพัดลมนอนอากาศมันร้อนแล้วหลับไปก็อาจจะไม่รู้ตัว
นี่นะฮะก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับ